ดูคลิปแท็กซี่โชเฟอร์ไล่ผู้โดยสารลงจากรถ

ครับแต่โชเฟอร์เนี่ยกลับขับพาอ้อมไปเส้นทางบางนาตราดโน่นนะ ตัวผู้โดยสารเองก็พยายามถามย้ำไปหลายรอบนะฮะว่าทำไมพี่ถึงมาทางนี้ทำไมไม่ไปทางนั้นพี่จะอ้อมมาทำไมแต่ถูก
โชเฟอร์แท็กซี่พูดจาโต้ตอบไม่ดีจนเป็นเหตุปะทะคาบรมกันบนรถ
และจนกระทั่งโชเฟอร์แท็กซี่
ไล่ผู้โดยสารลงจากรถกลางทาง
จนเกือบจะมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันนะครับ

แล้วก็อุ้มทารกไว้ด้วยนะครับ

กรมการขนส่งทางบกได้เรียก

โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้มาปรับทันที หนึ่งพัน บาท
และให้อบรมมารยาทอีกสามชั่วโมง

จะพักใช้ใบขับขี่ต่อไปครับ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ต้องยิ้มกันหน่อย
นี่ครับปรบมือให้กับความมีน้ำใจของพี่
วินรถจักรยานยนต์ย่านสาธรณ์
ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันยกวิวแชร์ของผู้พิการ
และมีผู้พิการนั่งอยู่บนวิวแชร์
เพื่อที่จะขึ้นสะพานลอยและข้ามฝั่งไปลงอีกด้านหนึ่ง
พอคนเห็นคลิปนี้นะส่วนที่ชื่นชมก็ชื่นชม

ก็สะท้อนเหมือนกันบอกว่าอ้าว
และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการเนี่ย

ลิฟต์สำหรับผู้พิการหรือยังไง?
บ้านเราเนี่ยอะไรที่มาอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการเนี่ย
มันขาดหายไปไหนหมดนะครับ
ถึงขนาดต้องมีการยกมือยกคือใช้แรงยก
ผู้พิการข้ามถนนแบบนี้นะฮะ
ต่างชาติเห็นเราก็อาย

โซเชียลเขาก็มีตำหนิเรื่องของการสะท้อนไปถึง
หน่วยงานที่ควรจะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการนะครับ